มาถึงเรื่องที่อยู่ด้านหลังเราอายัดหมูแช่แข็งสองแสนโลตรวจสอบสอกกักตุล
ก็เป็นเรื่องที่เป็นดราม่าขึ้นมาแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องของราคาหมูแพงนะตอนนี้
ใช่ครับ มีคำถามว่าทำไมห้องเย็นที่สงขลามันมีหมูแช่เอาไว้มากกว่า สองแสนกิโล
แล้วทำไมไม่นำออกมาขายมันเป็นต้นต่อของการทำให้หมูแพงหรือเปล่ามาดูกันหน่อย
เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขราพร้อมกับประสุทธิ์เข้าไปตรวจสอบแล้วครับ
คุณเจษฎาจิตรัฐท่านผู้ว่าสงขลาพร้อมด้วยตำรวจแล้วก็ด่านกักกันสัตว์สงขลาพาณิชย์จังหวัดสงขลาปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเข้าไปตรวจสอบห้องเย็นแห่งหนึ่งในตำบลบ้านนาอำเภอจะนะ
หลังมีการตรวจสอบแล้วพบว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทขายเนื้อสัตว์และสินค้าแปรรูปแห่งหนึ่งไปเช่าและนำหมูไปเก็บเอาไว้มากกว่า สองแสน กิโลกรัมแต่เอาออกไปเพียงบางส่วนเท่านั้นนะฮะส่วนจะมีการแจ้งข้อหาใดเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่าเข้าข่ายเรื่องของการกักตุนหรือไม่แต่ว่าล่าสุดเราเอ่ยชื่อได้เพราะ

ลงนามด้วยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
คือคุณทิติภาลักษณะพิสุทธิ์
บอกว่าการจัดเก็บรักษาเนื้อสุกรของบริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมพัทธลุง
และในสาขาในกลุ่มในบริษัทห้องเย็น
เป็นการจัดเก็บจัดการสินค้าคงคลังตามแนวทางการปฏิบัติปกติ
ภายใต้มาตรฐานการจัดส่งสินค้าเพื่อสำรองสินค้ารองรับการจัดส่งให้ได้ ห้าถึงเจ็ด วันอย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อให้สินค้ามีความสดใหม่และถึงมือผู้บริโภคครอบคลุมพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมากกว่าแปดจังหวัด
แล้วก็มีการแจ้งข้อมูลปริมาณเนื้อสุกรที่เก็บเอาไว้ต่อกระทรวงพาณิชย์แล้ว ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด กิโลกรัม
ซึ่งเป็นไปตามมติของที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
อันนี้บริษัทเขาชี้แจงและยืนยันนะครับว่าการจัดการสต็อกดังกล่าวเป็นการจัดการสินค้าคงคลังตามแนวทางปฏิบัติปกติไม่ใช่การเก็บสินค้าเป็นเวลานานเพื่อเป้าหมายทำให้ราคามันสูงขึ้นแต่ประการใด นะครับครับ
ขณะที่เมื่อวานก็มีการประชุมเรื่องนี้ครับโดยพาณิชย์จังหวัดสงขราครับนางฉัตรสุดาชุมแสงบอกว่า
ห้องเย็นเนี่ยอันนี้มีความผิดเพราะห้องเย็นไม่ได้มีการแจ้งการครอบครองเนื้อหมูขนาดนี้ไปที่พาณิชย์จังหวัดให้รับทราบตามกำหนด
อีกทั้งผู้เลี้ยงหรือเจ้าของสุกรเองคุณก็ต้องแจ้งด้วยนะว่าสุกรเนี่ยมันมีเท่าไหร่แล้วคุณขายไปเท่าไหร่ให้กับทางพาณิชย์จังหวัดเขารับทราบด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ส่วนเรื่องของการจะเข้าข่ายกักตุลหรือไม่นั้นเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบบัญชีของทั้งสองบริษัทให้ชัดเจนก่อน
ทั้งบริษัทห้องเย็นและบริษัทที่เป็นเจ้าของเนื้อสุกร
เนื่องจากว่าตอนนี้ยอดที่บริษัททางด้านของเบทาโกรแจ้งมาไม่ตรงกันกับสต๊อกที่มีอยู่ในห้องเย็น
ซึ่งไม่สามารถระบุได้นะตอนนี้ว่ามันเข้าข่ายการกักตุลหรือไม่

ปริมาณการจ่ายออกไปตรงนี้นะคะเรา
อยู่นะคะเราก็จะต้องดูข้อมูลของเขาก่อนนะคะว่า
เขามีปริมาณการรับจ่ายออกไปเป็นประจำสม่ำเสมอมือ
แต่ต้องบอกว่าในทางคดีมันมีความผิดเกิดขึ้นแล้วครับ
ทางคดีเบื้องต้นเนี่ยมีการกระทำผิดเกิดขึ้นในสามประเด็น
หนึ่งไม่มีการแจ้งการครอบครอง

ข้อหานี้ยังสรุปไม่ได้ว่าเข้าข่ายการกักตุลหรือไม่

ขณะที่การชี้แจงเอกสารทั้งหมดเนี่ยต้องรอทั้งสองบริษัทยื่นต่อคณะกรรมการตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
เร็วนี้ถ้าผิดก็ว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ
ในส่วนของเนื้อหมูในสต๊อกดังกล่าวทางด่านกักกันสัตว์ตอนนี้ถอนการอายัดแล้ว
เนื่องจากว่าเสร็จสิ้นในการตรวจสอบกระบวนการแล้วของทางประสุทธิ์
รวมทั้งได้มีการขอดูเอกสารในการรับเข้ามาที่ห้องเย็น
ก็มีใบอนุญาตในการเคลื่อนย้ายแนบมาอย่างชัดเจน
ไม่ได้ผิดปกติที่เหลือต้องรอการตรวจสอบให้ตรงกัน
ทั้งสองบริษัทก็คือบริษัทห้องเย็นกับบริษัทที่เป็นเจ้าของสุกรว่า
ทำไมจำนวนของคลังที่มันเก็บไว้ทั้งสองบริษัทไม่ตรงกัน
ใช่นี่คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตมาแบบนี้บอกว่าโหนี่แค่จังหวัดเดียวนะ
ยังมีห้องเย็นจังหวัดอื่นอีกหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบดูนะฮะ
เพราะเมื่อวานประหลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าสต๊อกหมูทั่วประเทศมีอยู่ แปดพัน กว่าตัน ครับ